การจากไปอย่างกระทันหันของพี่ตัวสรรยูนะคะ
นักแสดงและผู้กำกับชื่อดัง
เชื่อว่าหลายคนยังคงโศกเศร้าไม่หายนะคะ
โดยเฉพาะแฟนคลับรวมไปถึงครอบครัวของพี่ตัวด้วย
ภาพที่กำลังจะให้คุณผู้ชมได้ชมพร้อมกันนี้
น่าจะเรียกได้ว่าเป็นภาพแทนความคิดถึงนะคะ
ซึ่งพี่เปิ้ลหัทยาได้โพสต์เป็นคลิปเอาไว้
เป็นการรวมเอาภาพความทรงจำของสามีผู้ล่วงลับพี่ตัวสรรยู
ตั้งแต่ที่พี่ตัวยังเป็นวัยรุ่น
จนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย
กระทั่งเข้าสู่วงการมีผลงานสร้างชื่อมากมาย
เชื่อว่าใครที่ได้ชมก็ต้องน้ำตาซึมไปตามกันค่ะ

โดยคลิปดังกล่าวนี้ค่ะแฟนละครของพี่ตัวทำส่งมาให้พี่เปิ้ลค่ะ

เพียงความทรงจำขอแค่นั้นนะเธอ
ซึ่งก็มาจากเพลงเพียงความทรงจำที่ใช้ประกอบคลิปนี้นั่นเองนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะใช้แทนความรู้สึกของพี่เปิ้ลภรรยาคู่ชีวิตได้เป็นอย่างดี
โดยมีพี่น้องคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับ
เข้ามาส่งกำลังใจให้กับครอบครัววงกระจ่างอย่างท่วมท้นนะคะ
ก็ถือว่าวงการบันเทิงของเราได้สูญเสียเพชรเม็ดงามของวงการบันเทิงไปอีกหนึ่งคนนะคะค่ะ
แต่เชื่อเหลือเกินว่าผลงานของพี่ตัวจะยังอยู่ในใจของแฟนคลับตราบนานเท่านานค่ะ